ความอร่อยเนี่ยเขามีกระบวนการอย่างไรบ้างวันนี้ผมบุกมาถึงโรงงานมะพร้าว
เลยฮะเขาแปรรูปกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายเลย

ครับ ฟัดเข่าครับ อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะ ฟัดนะฮะเป็นการปอกใช่ไหมฮะปอกจากตรง
ไหนฮะข้าง ๆอ๋อข้างๆแล้วก็หัวด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อเดี๋ยวให้พี่ลองทำอีกที ข้างๆนะครับ ครับ
นึงฮะ แล้วเดี๋ยวผมขอลองทำตาม อ่า สองสาม ใช่ โอ้โหถึงตาเราแล้ว

งานยากเหมือนกันนะฮะ ขั้นตอนแรกคือทำไง
ฮะตั้งลูกเหรอพี่ สับ สับเลย ตับเลยครับ

ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อเขาลึกเข้าไปอีกเหรอพี่?
ครับ เอามือดม

โอ้ยอาชีพนี้เราจะทำได้ไหมนี่
ได้ป่ะฮะ ไม่ได้ครับ
นี่นี่ของพี่เขานะนี่ของผมนะฮะ

นี่ฮะขั้นตอนต่อไปอันนี้อันตรายมาก

จากที่เป็นแบบนี้เนาะ
แล้วเขาก็จะปั้นให้มันเป็นแบบนี้

แล้วก็จะแช่น้ำยาแบบนี้ฮะ
เพื่อให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยไม่กลายเป็นสีแดงนะครับ
ต้องบอกเลยว่าน้ำยาแบบนี้ผ่านมาตรฐานส่งออกนะครับ

นี่ครับหลังจากที่เราเอาไปแช่น้ำยามาแล้วฮะ

ๆ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปห่อฟอยล์แบบนี้ฮะ

เพื่อเตรียมที่จะใส่กล่อง

แพ็คเพื่อส่งออกไปต่างประเทศครับ
นี้ติดสติ๊กเกอร์นะครับที่บริเวณหัวมะพร้าวทุกลูกเลย

นี่ก็คือเอ่ออำเภอสัมพันธ์
อันนี้เป็นที่ดั้งเดิมของเจ๊เล็กเลย

ตรงนู้นก็เป็นเจีย เจียแบบเป็นลูกแหลมๆ อ่า
อ่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเจียครับว่าเขาจะทำกันอย่างไรบ้างไปดูเลยครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับมะพร้าวที่เราเห็นในท้องตลาดสวยๆเห็นไหมฮะ

วันนี้พามาดูวิธีการเจียเขาทำกันอย่างไร

ตรงนี้ก็เป็นการเจียมะพร้าว
เริ่มแรกเลยก็คือจะ เจียให้ตัวเปลือกตัวขนอะไรนี้ออกให้หมดก่อนใช่ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องมาปาดให้ทรงสวยแหลมแบบนี้

ดูพี่เขาทำน่าจะง่ายนะฮะ
เราก็น่าจะทำได้นะแต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า

ต้องฝานตรงเนี้ยให้มันแหลมๆ

วันนี้ได้มาเห็นกระบวนการแปรรูปมะพร้าว

มีกระบวนการหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าวันนี้ถ้าใครสนใจที่จะซื้อ

เบื้องต้นเรื่องซื้อขายเราไว้ตามไว้ที่หลังนะ
ใคร อยากศึกษา อยากมีความรู้อ่า เออ

วันนี้ผมจูด้งและเจ๊ต้องลาไปก่อนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่แหละ
ครับมะพร้าวแปรรูปนะฮะต้องบอกเลยว่ายากมากถ้าใครเคยปอกมะพร้าวจะรู้
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามีดมันคมมากมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์ ค่ะ
ค่ะผิดก็คือนิ้วโป้ง
อันต่อไปลองใหม่นิ้วชี้
เออ หมด อาจจะไม่มีนิ้วก็ได้ นะฮะหมดเลยทีเนี้ย อาจจะ
พี่เขาทำอย่างชำนาญนะจูด้งก็ได้ไปทำให้เราได้เห็นกระบวนการแต่ละขั้นตอน
กว่าจะส่งออกเป็นยังไงนะคะใช่ครับ